มีการพบศพชายเสียชีวิตปริศนานะครับ
แล้วก็เอาศพไปซ่อนอยู่ใต้รถแท็กซี่

โดยรถแท็กซี่คันนี้เป็นรถเก่านะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยพ่วงทรัพย์เขตบางซื่อ
ใต้รถแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ในสภาพที่เหมือนจอดทิ้งไว้

แล้วก็จอดชิดซ้ายติดรั้วสังกษี
ใต้นั้นพบศพชายไม่ทราบอายุ
เสื้อสีฟ้ากางเกงสแล็กสีดำ
สวมรองเท้าแล้วก็มีถุงดำคลุมที่ศีรษะ
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายในท่าขัดสมาธินะครับ
จากการสอบถามคนพบศพ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ประมาณสี่โมงเย็น
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อของที่ตลาดเตาปูน

เห็นว่ามีคนนอนอยู่ใต้รถแท็กซี่
ตอนแรกนะคิดว่ากำลังซ่อมรถอยู่
นึกว่ามุดไปใต้ท้องรถกำลังซ่อมรถอยู่
เพราะว่าใส่เสื้อสีฟ้าคล้ายคนขับแท็กซี่

ยังเห็นนอนอยู่ใต้รถแท็กซี่ในลักษณะเดิม

ถ้าจะซ่อมรถก็น่าจะเสร็จไปแล้ว

ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ

แล้วก็พบเป็นศพอยู่ใต้รถแท็กซี่จริง
แล้วก็เมื่อเปิดถุงดำที่คลุมศีรษะออกนะครับ

ทางด้านขวานะมีรูกว้างประมาณห้ามิลลิเมตร
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรจากรถแท็กซี่
ภายในมีกระเป๋าสะพายหลังแล้วก็เสื้อกันหนาวสีดำ
รวมทั้งหนังสือติวคณิตศาสตร์ม๓
และเอกสารอีกจำนวนหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายนัทธวัฒน์เพียรสกุล

เป็นอาจารย์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์
ที่สถาบันติวเตอร์ย่านฝั่งทน
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งวันนะครับ
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบศพ
ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาดูศพ
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นแฟน
เล่าให้ฟังว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกับผู้เสียชีวิตคือแฟนเนี่ย

โดยแฟนบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปติวหนังสือ
แล้วก็หายตัวไปขาดการติดต่อไปนะครับ

ตัวผู้หญิงเชื่อว่าน่าจะเกิดจากแฟนเก่าของเธอเอง

เพราะว่าเคยขู่เอาไว้นะครับว่า
หากเธอนอกใจเนี่ยหรือว่าไปมีแฟนใหม่เนี่ย

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ซึ่งพยานในที่เกิดเหตุบอกด้วยนะคะว่าช่วงที่ก่อนจะเกิดเหตุมีรถยี่ห้อหนึ่งสีแดง
เป็นรถเก๋งขับป้วนเปี้ยนวนเวียนไปวนเวียนมา
ซึ่งข้อมูลนี้มันไปตรงกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของผู้ที่เสียชีวิต
บอกว่าแฟนเก่าได้ข่าวว่าออกรถยี่ห้อนี้สีแดงด้วย
มันไปตรงกันตรงนี้แหละ ข้อมูลมาตรงกันนะครับ